คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่เป็นข่าวใหญ่
พริตตี้สาวลาลาเบลเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว
วันนี้ศาลได้มีการอ่านคำพิพากษาคดีนี้นะคะสารอาญาธนบุรีค่ะ
อ่านคำพิพากษาคดีที่อายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
น้ำอุ่นค่ะนายรัชเดชวงธบุตร นายชัยพลพันนาหรือคิว
เจ้าของงานปาร์ตี้ ร่วมกับพวกที่เป็นจำเลยรวมแล้วหกคนเนี่ยนะคะ
ฐานความผิดคือซ่องโจรพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์
โดยใช้กำลังประทุษร้ายนวงเหนียวกักค้างผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเหตุการณ์นี้ตั้งแต่สิบหกกันยายน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะนายน้ำอุ่นกับพวกจัดงานเลี้ยงที่บ้าน
อันนี้เป็นภาพหน้าบ้านนะคะ ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
แล้วก็ว่าจ้างลาลาเบลค่ะนางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์
อายุยี่สิบหกอันนี้คือภาพในงานปาร์ตี้ลาลาเบลคือผู้หญิงคนนี้ชุดสีขาวนะคะ
ให้ไปเป็นพริตตี้ชงเหล้าร่วมเต้นร่วมดื่มสุรา วัตถุประสงค์เหมือนกับให้ดื่มจนเมา
แล้วก็อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ในน้ำอุ่นพาลาลาเบล
ซึ่งตอนนั้นมึนเมาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงใช้กำลังประทุษร้ายพาไปอนาจาร
พาออกจากบ้านขึ้นรถพาไปที่ห้องพักคอนโดมิเนียมย่านดาวคนอง
ซึ่งอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้นะคะครับพาขึ้นไปบนห้องพัก
เป็นเหตุให้ถูกนวงเหนียวกักขังปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และถึงแก่ความตายนี่คือคอนโดนะคะที่น้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลไป
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นทุกช่วงนะคะช่วงที่อุ้มขึ้นมา
จนไปถึงหน้าห้องอะค่ะส่วนในคิวกับพวกค่ะ
ที่จัดปาร์ตี้นะคะก็ร่วมกันสนับสนุนการกระทำผิดของนายน้ำอุ่น
ล่วงรู้ถึงเป้าหมายการจัดงานปาร์ตี้โดยให้ลาลาเบลดื่มสุราจนเมา
ไม่สามารถครองสติได้ยินยอมให้พาลาลาเบลไปกระทำอนาจาร
โดยไม่ได้ขัดขวางหรือเข้าห้ามปราม นี่คือภาพบ้าน ที่จัดงานปาร์ตี้นะคะ
คือจำเลยทั้งหมดนะคะได้ประกันตัวออกมา
ก็ไปฟังคำพิพากษาในวันนี้ไปพร้อมกับทนายความนะคะ
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าในส่วนของนายน้ำอุ่นค่ะ
กระทำผิดตามฟ้องนี่คือน้ำอุ่นนะคะ
พิพากษาจำคุกนายน้ำอุ่นแปดปีฐานหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำถึงแก่ความตาย ส่วนในคิวกับพวก
ให้ลงโทษฐานเป็นผู้สนับสนุนจำคุกคนละห้าปีสี่เดือน
และให้ร่วมการชดใช้ค่าสินไหมแก่โจทย์รวมแล้ว เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาท
ครับหลังฟังคำพิพากษาค่ะ พ่อของลาลาเบลค่ะ
คุณพ่อชวลิศนรพันธ์พิพัฒน์ร้องไห้เลยนะคะนี่คือคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อบอกว่าพอใจคำพิพากษาของศาลค่ะ
นางสุภามาศคุณแม่ของลาลาเบลค่ะบอกว่ารู้สึกดีใจเหมือนกัน
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมากว่าจะผ่านแต่ละวันไปได้ยากลำบากนะคะ
คำพิพากษาของศาลในวันนี้เหมือนคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว
ทีนี้ค่ะน้องแบมก็คือหลานสาวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ลูกของลาลาเบลเนี่ยก็จะดูแลให้ดีที่สุด ทุกวันนี้ยังถามหาแม่อยู่เลยนะคะ
ก็ได้แต่บอกว่าแม่อยู่บนสวรรค์ เด็กก็ถามอะค่ะว่าเมื่อไหร่จะกลับมา
นี่นะคะ คนที่ทำกับลาลาเบลสุดท้ายติดคุกนะคะ
แต่พ่อกับแม่ของลาลาเบลบอกว่าก็ไม่สามารถให้ลาลาเบลลูกสาวเนี่ยฟื้นคืนชีพกลับมาได้
ก็ดีค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะ แม่ก็ดีใจในคำตัดสิน ครับ น้องจะได้ไปสบายก็อยากให้เขา ช่วยเหลือ เยียวยาในแบบในสิ่งที่เขาครอบครัวจะ ต้องรับผิดชอบคือเด็กนะเขา ยังเล็กอะ เขาไม่รู้ว่าไปสวรรค์คืออะไร ใจ อืม ครับโอ้
แม่เขาอยู่ในกล่องอย่างเดียว เขาก็ยังคอยว่าเออ เมื่อไหร่แม่จะกลับ
ด้านในน้ำอุ่นค่ะ ก็เปิดเผยหลังศาลอาญาธนบุรีอนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
บอกว่าสารให้ประกันตัวก็รู้สึกสบายใจนะคะ
หลังจากนี้ทนายความจะดำเนินการในการยื่นอุทธรณ์ต่อนะคะ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานายน้ำอุ่นบอกว่าก็ยังทำบุญให้ลาลาเบล
แล้วก็ยังคิดถึงอยู่ตลอดยืนยันว่าวันเกิดเหตุตัวเองเมา
ไม่สามารถประเมินได้ว่าอาการของลาลาเบลเป็นยังไง
ถ้ารู้ว่าผิดปกติหรืออาจเสียชีวิตไม่มีทางพาขึ้นคอนโดมิเนียมแน่
ยังไงก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็กล่าวคำขอโทษครอบครัวของลาลาเบล
บอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้ติดต่อเพราะว่าเป็นคดีอยู่ในชั้นศาล
หลังจากนี้ถ้าอยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องไหนก็อยากให้ทางครอบครัวของลาลาเบลเปิดใจด้วย
ก็ไม่รู้แล้วไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้เพราะว่าตอนนั้นผมก็ ไม่ใช่ เราไม่สามารถประเมินคนได้
ณขณะนั้นเพราะว่าผมก็ก็ดื่มเหมือนกันผมไม่สามารถไปประเมินคนคนได้ ณเวลานั้นเราก็ไม่ไม่รู้หรอกว่าน้องน้องน้องเป็นอะไรไปถูกไหมครับ ใช่
ถ้ารู้ผมก็คงไม่พาขึ้นคอนโดอยู่แล้วครับ

ก็ขอประกันตัวอุทธรณ์สู้คดีต่อนะครับ